คุณผู้ชมครับหากพูดถึงเรื่องของสถานที่ท่องเที่ยวพักผ่อนหย่อนใจกลางเมือง
ก็คือที่สวนสัตว์ดุสิตหรือว่าเขาดินวนาอยู่คู่กับคนไทยมานาน
ใช่สมัยเด็กนี่โอ๊ยไปบ่อยเลยไปให้อาหารฮิปโปอะไรแบบนี้
ผมรบพ่อแม่ไปบ่อยเลยคุณสุภานี
ยังไม่มีโอกาสได้ไปเลยนะต้องไปภายในสิ้นเดือนนี้แหละ
ต้องไปเพราะว่า สามสิบเอ็ด สิงหาคมนี้สวนสัตว์ดุสิตจะปิดแล้วนะครับ
แล้วก็มีการย้ายสัตว์ไปตามสวนสัตว์ต่างนะครับ
คราวนี้วันนี้เรามีพาคุณผู้ชมไปย้อนรอยเขาดินในความทรงจำ
ติดตามได้จากรายงานของคุณพลอยสจีฤทธิสินครับ
ความน่ารักและขี้เล่นของแม่มะลิ ฮิปโปโปเตมัสเพศเมียอายุ ห้าสิบสอง ปี
ที่หากใครเดินทางมาที่สวนสัตว์ดุสิตหรือเขาดินแห่งนี้
แวะมาทักทายเพราะนิสัยเป็นมิตรและคุ้นเคยต่อผู้คน
แม้จะเชื่องช้าเพราะอายุที่ล่วงเลยเทียบเท่าคนก็เกินร้อยปีเข้าไปแล้ว
จึงได้แต่นอนโชว์ตัวในบ่อแบบไม่ขยับไปไหนแต่หากเรียกมากินอาหารโปรดก็พร้อมทันที
ค่ะอีกหนึ่งกิจกรรมนะคะถ้าหากมาถึงที่เขาดินแห่งนี้ค่ะ
นั่นก็คือการถีบเรือเป็ดนะคะเพื่อที่จะชมทัศนียภาพโดยรอบๆสวนสัตว์เขาดินค่ะ
ซึ่งทางเจ้าหน้าที่เองนะคะเขาก็จะมีการให้สวมเสื้อชูชีพนะคะ
เพื่อที่จะป้องกันอันตรายด้วย โดยกิจกรรมนี้นะคะ ก็เหมาะสมสำหรับคู่รักนะคะ
เพื่อที่จะลำลึกถึงสวนสัตว์เขาดินแห่งนี้ด้วยค่ะ
กว่า แปดสิบ ปีภายในสวนสัตว์เขาดินแห่งนี้มีสัตว์กว่า หนึ่งพันสามร้อย ตัว แบ่งออกเป็น หนึ่งร้อยเก้าสิบ ชนิด
โดยล่าสุดองค์การสวนสัตว์ได้ประกาศย้ายสัตว์ทั้งหมดไปยังสวนสัตว์แห่งใหม่ บริเวณตำบลคลองหก อำเภอคลองหลวงจังหวัดปทุมธานี
ซึ่งมีพื้นที่กว่า สามร้อย ไร่ ใหญ่เป็น สาม เท่าของพื้นที่เดิม เพื่อให้สัตว์น้อยใหญ่ได้มีพื้นที่อยู่อย่างสบาย มีอากาศถ่ายเท และมีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้น
เนื่องจากสวนสัตว์แห่งเดิมมีความคับแคบหากเทียบกับจำนวนสัตว์ที่มีอยู่
โดยสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวได้พระราชทานโฉนดที่ดินให้กับองค์การสวนสัตว์ในพระบรมราชูปถัมภ์จัดสร้าง
นับเป็นพระมหากรุณาธิคุณอันหาที่สุดมิได้ ต่อปวงชนชาวไทยและชาวองค์การสวนสัตว์เป็นอย่างมาก
ในส่วนของแผนการขนย้ายสัตว์ไปยังสวนสัตว์ต่างจังหวัด ของสวนสัตว์ดุสิตเนี่ยนะครับก็มีการบูรณาการแผนกัน ด้วยการโดยการสอบถามไปยังสวนต่างจังหวัดมีความต้องการสัตว์ที่จะไปเสริมในส่วนจัดแสดงของสวนต่างจังหวัดเนี่ยก็มีการบูรณาการแล้วก็คัดเลือกสายพันธุ์หรืออะไรต่างๆเนี่ยพร้อมตั้งตั้งนานแล้วครับ ก่อนที่เขาดินวนาจะกลายเป็นความทรงจำ
ไปที่แห่งนี้อยู่ในเขตพระราชฐานพระราชวังดุสิต เป็นพระราชอุทยานส่วนพระองค์ในพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ ห้า
จนกระทั่งเสด็จสวรรคต ได้ส่งพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้จัดเป็นสวนสาธารณะ
และใช้ชื่อว่าสวนสัตว์ดุสิต เป็นสวนสัตว์แห่งแรกในประเทศไทย ในวันที่ สิบแปด มีนาคม พุทธศักราช สองพันสี่ร้อยแปดสิบเอ็ด
ยิ่งใกล้วันปิดตัวลง ก็ยิ่งทำให้สวนสัตว์เขาดินมีความคึกคักยิ่งขึ้น เนื่องจากมีประชาชนและนักท่องเที่ยวพาครอบครัวคู่รักมาเที่ยวชมกันเป็นจำนวนมาก
โดยต่างพากันถ่ายรูปเป็นที่ระลึก มุดอุโมงค์หลุมหลบภัยที่เป็นสัญลักษณ์ของที่นี่ พร้อมบอกว่าต้องการมาย้อนวัยรำลึกถึงความทรงจำที่ผ่านมาหลายยุคหลายสมัยด้วย

เป็นยังไงบ้างคะ อืม มัน

ชอบมาเที่ยวสวนสัตว์ไหมคะ ชอบครับ ก็คิดถึงนะคะเพราะว่าคือตัว
เองก็เคยมาตั้งแต่เด็กวัยรุ่นก็มามีลูกแล้วก็มาลูกโตแล้วก็มา
คือเหมือนเหมือนเขาเรียกอะไรคะเป็นสัญลักษณ์ไปแล้วอะค่ะว่าเออถ้าสวนสัตว์นะในกรุงเทพนะต้องมาเขาดิน
สำหรับประชาชนสามารถเข้าไปเที่ยวเยี่ยมชมภายในสวนสัตว์ดุสิตได้จนถึงสิ้นเดือนสิงหาคมนี้
ซึ่งหลังจากนี้จะทยอยเคลื่อนย้ายสัตว์ออกไปจัดแสดง ณ สวนสัตว์ต่างๆ ภายใต้การบริหารขององค์การสวนสัตว์จำนวน หก แห่งทั่วประเทศ
ได้แก่สวนสัตว์เปิดเขาเขียว สวนสัตว์เชียงใหม่ สวนสัตว์นครราชสีมา สวนสัตว์สงขลา สวนสัตว์อุบลราชธานี และสวนสัตว์ขอนแก่น
โดยมีเจ้าหน้าที่ผู้เชี่ยวชาญคอยดูแลอย่างถูกต้องตามหลักวิชาการ ปิดตำนานสวนสัตว์ดุสิตเขาดินวนาให้เหลือไว้ในความทรงจำ
พลอยสจิริธิสินข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน

อยากย้อนเวลากลับไปเป็นเด็ก

ผมชอบมากเรื่องสวนสัตว์ชอบไปนะฮะ

แล้วก็ไปดู หลุมหลบภัยต้องไปดู
แล้วก็ไปดูโซนของยีลาฟม้าลาย

ในเมืองแล้วได้เห็นบรรยากาศแบบนี้เหมือนหลุดเข้าไปในอีกโลกหนึ่งนี่น่าไปจริง

ประมาณสักสองสัปดาห์กว่าก่อนสิ้นเดือนนะคะ